นี้ไปติดตามคลิปคลิปหนึ่งนะครับถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยทีเดียว
สำหรับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
มีลูกมีเด็กพาไปด้วยจะลงไปทำธุระแป๊บเดียว
ก็เลยจอดรถข้างๆเอาไว้ ทิ้งให้เด็กอยู่ในรถ ค่ะ อืม
เป็นบ่อยมาก เป็นบ่อยคือจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะว่าล็อกรถ
รถมันล็อกเด็กออกมาไม่ได้อะไรยังไงแต่เนี่ยคือจอดเอาไว้
ไม่ได้ล็อกประตู พอไม่ได้ล็อกประตูปัญหาก็เกิดเหมือนกัน ค่ะ
เพราะตอนเสร็จธุระกลับมาเจอกับหญิงสาวปริศนาเข้ามาในรถเฉยเลย
เป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักแล้วทิ้งเด็กไว้ในนั้นด้วย

แจ้งความเลยได้ไหม แจ้งความเลยได้ไหม
โห น่ากลัวเนี่ย เอาเร็วๆเดินเร็วๆเดี๋ยวตำรวจมา
งง งงดิ งงดิ เห็นคลิปนี้แล้วงงดิ เกิดอะไรขึ้นคะ
งงค่ะ คือผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
เขามีชื่อเนี่ยนะฮะมะเดี่ยวมันนี่แมนเขาโพสต์เอาไว้ว่า
ไม่ล็อกรถเอาไว้แล้วลงไปซื้อของแล้วก็ปล่อยให้ลูกอยู่ในรถ
แล้วก็ล็อกข้างในเนี่ยนะฮะแล้วก็เกือบไปแล้ว
ดีนะที่ซื้อของเสร็จทันพอดีมาเจอกับผู้หญิงคนนี้
คือลักษณะผมว่าน่าจะไม่ได้ล็อกประตูแหละ
ไม่ได้ล็อกคือเขาบอกว่าลืมให้ลูกเดี๋ยวล็อกประตูจากด้านในไว้

สุดท้ายก็อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
เจ้าของรถแล้วก็เจ้าของคลิปนะครับ
บอกว่าเขาไปทำธุระซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง

เดินปรีเข้ามาเปิดประตูรถแล้วก็มานั่งที่เบาะคนขับ

ลูกเองเนี่ยก็คิดว่าอ๋อนี่คงเป็นเพื่อนพ่อหรือว่าเพื่อนแม่

ยังไงลูกก็ไม่ได้เอกใจอะไรแล้วลูกก็ยังเล็กยังเล็กอยู่เลยนะครับ
แล้วก็เล่าว่าผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ข้างหน้ารถเนี่ยนานมาก
สักพักไอ้มือเนี่ยเอื้อมเข้าไปคุยหาหาขนมมากิน

ขนมเนี่ยใช่ไม่ใช่ของตัวเองนะ เอามากินเฉยเลย
กินเฉยเลยเหมือนกันรู้จักกัน
เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองคิดสภาพดูถ้ามันเลวร้ายกว่านี้ล่ะ

ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นโจรได้หมด
เอารถไปเลยนะ เด็กไปด้วยอะ เอารถไป
ใช่ ขโมยเด็กก็มีเหมือนกัน ใช่
ยังดีนะครับที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นเอาไว้ยังไงซะ
ผมว่าถ้าจะไปทำธุระจริงพาลูกพาหลานออกไปด้วยเถอะครับ
อย่าทิ้งเอาไว้ในรถเลยครับเด็กไม่ควรทิ้งเอาไว้ในรถเป็นอย่างยิ่ง
รายมาก ประมาทนิดเดียววุ่นวายได้เลยนะครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้ครับทางเจ้าของรถเนี่ยก็ไม่ได้เอาความแต่อย่างใดนะครับไม่ได้ไป
แต่ก็ได้แจ้งกับทางตำรวจให้มานำตัวผู้หญิงรายนี้ไปสอบสวน
แล้วก็ตรวจสอบหาสารเสพติดเพราะว่าหวั่นใจว่าเอ๊ะเคยทำแบบนี้กับคนอื่นมาหรือเปล่า
และเมื่อนำคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาให้ข้อมูลนะ
ว่าผู้หญิงคนนี้เคยก่อเหตุไปขโมยเด็กมาแล้ว

อ้างว่าสติไม่ดีครั้งนั้นเลยรอดมาได้
ครั้งนี้สงสัยก็คงจะอ้างว่าสติไม่ดีเหมือนเดิม

ปัญหาอย่างหนึ่งนะที่ผมเป็นกังวลแทนนะ
เกิดคุณเมียมาเห็นคิดว่าเป็นเมียน้อยนี่ยุ่งเลยนะ
เคลียร์กันไม่จบเลยนะ ได้อีกหนึ่งปัญหาอีก
ผู้หญิงที่ไหนมีแอบมีเมียน้อยแอบมีเมียน้อยใช่ไหม

ปัญหาปัญหาเมียน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าปัญหา
ถ้าเกิดเขามาลักขโมยเด็กไปอีก
อย่างที่บอกยังไงซะถ้าทำธุระพาเด็กลงไปด้วยเลย
ล็อกประตูให้เรียบร้อยจบแล้วแบบนี้